กันต่อเลยวันนี้จะพาไปกินหมูย่างเขาบอกหมูย่างร้านนี้เป็นตำนานเพราะเปิดมากว่าสี่สิบปีและที่สำคัญทีเด็ดเขาอยู่ที่
กะทิ เดี๋ยวนะน้องใบตอง หมูย่างกะทิเหรอ นี่คุณเห็นไหมเห็นไหม แล้วคุณดูมันเป็นหมูแบบหมูปิ้งไม้ๆนะ
มันไม่ใช่หมูย่างแบบชิ้นใหญ่นะมันเป็นเหมือนหมูปิ้งแต่ว่ามีกะทิทาข้างบนนะ
แล้วดูความนวลความแบบเข้มข้นเขาดิ มันจะต้องรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมแล้วหอมมันแน่นอนคุณ
โอ้โหถ้าทีวีมีกลิ่นเชื่อว่ากลิ่นน่าจะโชยไปสามบ้านแปดบ้านล่ะค่ะคุณแต่ถ้าใครอยากลิ้มลองความอร่อยของหมูย่างเด็ด
มาที่นี่เลยร้านป้าจวนนะคะบ้านเลขที่หนึ่งหกสามตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
หมูย่างป้าจวนเขามีทีเด็ดอยู่ที่บอกไปก็คือกะทิเขานี่แหละหมูย่างของเขาเนี่ยจะถูกหมักกับกะทินะ
แล้วกลิ่นมันจะหอมแล้วมันจะทำให้อะไรเนื้อหมูมันนุ่ม เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของป้าที่แบบออกเผ็ดนิดหวานหน่อย
แล้วคุณคิดดูพอกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ฟินมากจริงคุณการันตีด้วยระยะเวลาการขายที่ผ่านมาเนิ่นนานกว่าสี่สิบปี ฟินมาก
แล้วก็ยังขายดิบขายดีมีลูกค้ามาซื้อไม่ขาดสาย

ยายจวนใจเย็นหรือคนแถวนั้นเขาเรียกติดปากว่าป้าจวนป้าจวนเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าสูตรหมูย่างกะทิเนี่ยนะคิดค้นขึ้นมาเองเลย
ขายมาตั้งแต่อายุสามสิบจนตอนนี้อายุเจ็ดสิบเก้าแล้วนะ

กี่ปีว่าไปสิเนี่ยเกือบสี่สิบปีใช่ไหม
คือยายก็บอกว่าเขาจะพิถีพิถันในการทำขายอย่างมาก
ตั้งแต่เลือกหมูเลยนะขั้นตอนการเลือกหมูอันนี้ก็สำคัญ
เขาจะใช้เนื้อหมูสันนอกที่อยู่ติดกับเหนือชายโครงหมูมาใช้
คือตรงนั้นมันจะมีมันนิดมันหน่อยอร่อยแน่นอนนะคะ
แล้วต้องคัดเฉพาะหมูที่ไม่แก่หรือว่าเป็นแม่หมูก็ได้
คือเขาบอกมันจะมีกลิ่นสาบเนื้อคือหมูแก่มันจะสาบแล้วมันเนื้อหยาบ
ทำอะไรก็ไม่อร่อยคุณนึกออกไหมจากนั้นก็จะนำหมูไปหมัก
หมักแล้วก็ไปเสียบไม้พอเสียบไม้ปั๊บก่อนสักพักหนึ่ง
เขาจะจุ่มลงในกะทิที่เขาเคี่ยวกับน้ำตาลสายอันนี้เป็นสูตรของเขา
และใส่เกลือด้วยนะมันจะมีแบบเค็มหวานนะ
มันนะแล้วก็ย่างไฟกลางแบบนี้
จนออกมาเป็นหมูย่างกะทิที่โอ้โหหน้าตาน่าทานและรสชาติอร่อยเลิศจ้ะ
เยอะนะบอกเลยว่าขายหมดไม่เหลือสักไม้หนึ่ง
ถ้าทำเยอะกว่านั้นก็หมดแหละ ทำเท่าไหร่ก็

เอาแค่ว่าวันละสิบสองโลก็เยอะแล้วนะ
คือแกก็ทำมาหลายปีแล้วดูสิทำกันสองคน
บางวันถึงขั้นมีคนสั่งล่วงหน้าเลยนะคุณ
คนละยี่สิบไม้ก็มีสองร้อยไม้
เอาเป็นว่าใครอยากลิ้มลองความอร่อยไปตามกันได้เลย

ร้านเปิดปิดเมื่อไหร่อะไรยังไงอ้าวโทรไปสอบถามกันเอาเองเลย
คือดิฉันบอกเลยว่าดิฉันเป็นคนชอบกินหมูปิ้งมากเลยอะ
แล้วแบบแบบนี้มันยังไม่เคยลองคุณนึกออกไหม
มันเป็นประสบการณ์ที่น่าลองมากครั้งหนึ่งในชีวิต
ต้องไปสักครั้งปราจีนบุรี

ใช่ไหม ไปลองดูนะครับ อืม